ขีดเส้นใต้การเมืองไทยคืนนี้นะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ที่มีทางพักฝ่ายค้านและพักร่วมรัฐบาลบางพักนะคะ
ก็เห็นด้วยให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ทีนี้ค่ะประเด็นที่เขาต้องมีการถกกันต่อ
ก็คือเรื่องของการตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมา

เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณสุภาพได้เลยค่ะ

ว่า เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย จะต้องร่วมมือผนึกกำลังกันทุกภาคส่วน
ทั้งฝ่ายสส สว ภาคนักวิชาการ ภาคประชาสังคม ภาคประชาชนทั่วไป
จะต้องเป็นแรงขับดัน ไม่งั้นแล้วไปไม่รอดครับ
ถ้ามีการแตกแยกมีความเห็นต่างโดยเฉพาะในฝ่ายการเมืองด้วยกันเนี่ย
ถ้ามีความแตกแยกมีความเห็นต่างไม่สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ย
ไปไม่รอด ไปไม่รอด บัดนี้ เราก็ได้มองเห็นแล้วว่า
มันกำลังจะไปไม่รอด เพราะเริ่มต้นก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ในตำแหน่งกรรมธิการวิสามัญศึกษาการแก้รัฐธรรมนูล
นี่เป็นการ ศึกษาเท่านั้นนะครับ
ไม่ใช่ชุดที่จะว่าไปแก้ยังไงแก้มาตราไหนเพียงแต่ให้ศึกษาเท่านั้น
ปรากฏว่า ตอนแรก

เขาเป็นพักที่มีความเห็นชัดเจนมาตั้งแต่ต้น

ตั้งแต่เป็นเงื่อนไขร่วมรัฐบาล
ว่าเขาจะผลักดันให้มีการแก้รัฐมนูล
แล้วรัฐบาลก็ไปกำหนดเป็นนโยบายเร่งด่วน
อีกหนึ่งข้อของนโยบายรัฐบาล

ฉะนั้นประชาธิปัตย์เขาก็ถือว่า เขา
ก็มีสิทธิ์ที่จะ หาคนเป็นประธานกรรมธิการ แล้วเขาก็ไปติดต่อคุณอภิสิทธิ์
คุณอภิษฎก็ก็รับโดยมีเงื่อนไขว่า
ถ้าทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันจริง

ฝ่ายค้านเขาก็ไม่ขัดข้องครับ

ถ้าไม่ร่วมมือกันไม่กลืนเลือดไม่ร่วมมือกัน

เขาก็ยอม ที่จะให้คุณอภิสิทธิ์เป็นแม้ว่าจะมีความแคลงใจบางเรื่องต่อคุณอภิสิทธิ์
ในอดีตที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่อง
หลักการความเป็นนักประชาธิปไตย

ปัญหามันไปเกิดขึ้นเพราะ

วิสามันสำคัญอย่างนี้

สามว ววิรัต รัตนเศรษฐ์ววิเชียน แล้วก็ อีกวหนึ่งววีรกร
แต่ปรากฏว่าเสียงขานรับ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็สลับหน้าชน
ก็คือไปเอาคุณสุชาติชื่อสุชาติ ตันเจริญรองประธานสภาลงมาเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญ
ว่ากันว่านี่เป็นความเห็นพ้องต้องกันของการประชุมวงเล็กของพรรคพลังประชารัฐ
และวิปของพรรคพลังประชารัฐ ตกลงกันแบบนี้
คุณสุชาติก็แบ่งรับแบ่งสู้ ว่าพร้อมจะเป็นได้ ถ้าเห็นว่ามี มีความจำเป็น
และที่ประชุมเห็นว่าควรจะให้เป็นก็พร้อมจะรับเป็น
ถึงแม้ว่าจะมีตำแหน่งรองประธานสภาค้ำอยู่แล้วหนึ่งตำแหน่งก็พร้อมจะไปรับเป็น
มันก็กลายเป็นว่า ตอนนี้ระหว่างฝ่ายรัฐบาลเสียงแตกครับ เสียงแตก
มีประเด็นข่าวที่เข้ามาก็คือว่านี่ดูหัวข่าวนะครับ
หัวข่าวเขาบอกว่า สุชาติพร้อมนั่ง ประธานแก้รัฐธรรมนูญ
แต่หัวข่าวใน ไทยโพสต์นี่ครับ ประชาธิปัตย์สกิดตู่
สั่งพลังประชารัฐยอมสละหลีกทางให้มาก
แล้ว ไม่สำคัญเท่ากับหัวข่าวที่บอกว่า เหตุไม่เอาบิ๊กตู่
พลังประชารัฐจึงห้ามมาร์คมานั่งเป็นประธาน

ได้แสดงเจตจำนงว่าไม่สนับสนุนตอนนั้นสนับสนุนพลเอก
ประยุทธ์เป็นนายกก็เลยเป็นเหตุ
ลึกไปกว่านั้นอีกก็คือว่าพลังประชารัฐเขาก็พูดกัน
คราวที่แล้วเนี่ยเขาเสียท่าไปทีนึงแล้ว
เรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ย ที่ไปยกให้ประชาธิปัตย์
แล้วมีคุณชวนหลีกภัยไปนั่ง
เสียท่าเพราะว่าหนึ่งไม่นับเป็นโคต้า
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยไม่นับเป็นโคต้า

ประชาธิปัตย์ก็มีรัฐมนตรีเต็มโควต้าอยู่เหมือนเดิม
เพราะไม่นับตำแหน่งประธาน
พลังประชารัฐรู้สึกว่า
การที่คุณชวนมานั่งเป็นประธาน

เหมือนกับคนของตัวเองไปเสียทุกเรื่อง
ฉะนั้นพอมีตำแหน่งกรรมธิการวิสามัญเรื่องนี้ขึ้นมาอีก
เขาจึงมีท่าทีขวาง
เรื่องนี้จะไปยังไงต่อไม่รู้
แต่คุณเทพไทยเนี่ยส่งสัญญาณไปถึงนายก
บอกว่าให้นายกกระซิบไปที่ แกนนำพรรคพลังประชารัฐหน่อย
ว่าถ้าขวางกันอย่างนี้เรื่องนี้ไปไม่รอด
ถ้าทำอย่างนี้ก็ปากว่าตาขยิบ
แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อมีอะไรไปเราก็ไม่รู้
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้มีข่าวว่าจะไปไม่รอด
มีอีกหนึ่งสัญญาณ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ประชุมสภาที่คิดว่า น่าจะเสนอญัตติตั้งกรรมาธิการศึกษา
ในการประชุมวันพฤหัสได้ปรากฏว่า ต้องเลื่อนออกไปอีก
เพราะมียัตติอื่นมามาปาดหน้า
แล้วประชุมคราวต่อไปเนี่ย ก็มีข่าวว่ายังเสนอไม่ได้อีกครับ
มีมติที่สำคัญปาดหน้าอยู่อีก
มันจะกลายเป็นว่าแม้กระทั่งที่เรียกว่าญัตติด่วน ก็ก็ด่วนไม่ได้
ฉะนั้นทั้งสองสามสัญญาณที่ว่านี้ ทำให้มองเห็นว่า

ยากจริงๆครับ แล้วไหนจะ คนร่างรัฐธรรมนูญจะเขียนบล็อกอะไรไว้เยอะแยะ
ต่อให้สสเห็นด้วยกันหมด ถ้าสว แปดสิบกว่าคนหนึ่งในสามไม่เอาด้วย
ก็แก้ไม่ได้ครับ ไม่มีทางเลยเอาแล้วนะ
ต่อให้สสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลร่วมมือกัน ทั้งหมดก็ทำไม่ได้
ถ้าสวไม่เอาด้วย แล้วมันจะไหวเหรอครับ มันจะไหวเหรอ
เอาละปิดท้าย ขีดเส้นใต้การเมืองวันนี้อยากให้ชวนจับตามอง
กรรมธิการปปชของสภาที่ผมบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ว่าในบรรดากรรมธิการสามัญทั้งหมดกรรมธิการปปชสภานี่แหละ
จะดูเดือดเลือดพล่านที่สุด นี่พลังประชารัฐเขาถอยออกมาสองคน
แล้วคนที่พลังประชารัฐส่งเข้าไปใหม่สื่อมวลชนเขาเรียกว่าตัวจี๊ด
ศิระเจนจาคะกับปารีณา ไกรคุป ทั้งสองคนนี้ศิระนั่นจะเข้าไปเสนอ
ที่จะให้มีการเปลี่ยนมติกรรมธิการในการเชิญคนนั้นคนนี้
ปารีณานั้นถึงขั้นว่าเข้าไปแล้วจะเสนอกรรมาธิการให้สอบ การทุจริตการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ไทเกอร์
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติยุคที่ ประธานกรรมาธิการนั่งเป็นผบตรอยู่นั่นแหละ
ท่านเห็นไหมฮะนี่จะเป็นยุคเป็นชุดที่ ดุเดือดร้อนแรง
ผมคิดว่าการประชุมของกรรมธิการปปชเนี่ยสื่อมวลชนน่าจะให้ความสำคัญมากที่สุด
นี่ก็ลองดูสิครับ ถ้าวิทยุรัฐสภา คลื่น แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เนี่ย
จะถ่ายทอดการประชุมกรรมธิการวิสากรรมธิการสามัญชุดปปชชุดนี้ ผมว่าเรตติ้งกระฉูดครับ
ใครก็อยากฟัง และก็จะเป็นเรื่องร้อนไปอีกหลายนัดคอยตามดูเถอะครับ
นี่ก็ เป็นรายการขีดเส้นใต้การเมืองสำหรับวันเสาร์นี้ แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ